มาแล้วค่ะรัฐธิอุบาทถ่างขามหาเสน่ห์

แต่อธิบายภาพเห็นชัดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ผู้หญิงนั่งทางค้าแล้วมีผู้หญิงลักษณะใช้ประหลัดขิก
ยื่นเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้หญิง
แล้วร่ายคาถาค่ะเขาบอกว่าการทำแบบนี้
เป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตามหาเสน่ห์
ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกมาเราทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ชาวเน็ตตั้งคำถามเราเป็นสื่อมวลชน

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ค่ะรับไม้ต่อจากเรา

แต่ก่อนที่จะไปดูเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
อืม เนี่ยค่ะ
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้บอกเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงเหรอ
แล้วนั่งถังขาทันโทษนะคะใช้คำนี้เลย
นั่งถังขาแล้วเอาประหลัดขิกยื่นไป
แล้วบริกรรมคาถาแบบนี้มันเป็นการเสริมเสน่ห์หน้าที่

คนที่ทำหมอที่ทำนี่คือผู้หญิงถูกไหม
เออใช่ค่ะแต่คำถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะคะเราไปตรวจสอบให้แล้วว่าไอ้คลิปนี้มันมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงนะคะ คนที่โดนทำนี่ก็ผู้หญิงนะฮะ
แล้วสถานที่ก็มีอยู่จริงค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะตรงนี้ก็คือ
สำนักอยู่ที่อำเภอกเกษตรวิสัยตรงนี้ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวานนี้คุณจตุพรชนะดีเป็นปลัดอำเภอกเกษตรวิสัยพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ ทราบชื่อตรงนี้ก็คืออาสมพระจักรแก้วดวงธรรม
ประตูด้านหน้าเนี่ยปิดเปิดด้านข้างก็เลยต้องเข้าด้านข้างค่ะภายในคุณเห็นไหมมีอะไรบ้างโอ้โหดูขลังเนาะ
มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าถวยเทพพระพุทธรูปพระสงฆ์เจ้าแม่กวนอิม
ไปเจอใครรู้ไหมไปเจอผู้ชายที่ชื่อว่านายอ้วนก้านแก้วไหนอ้วนก้านแก้วโฟกัสไปที่ผู้ชายเสื้อแขนยาวสีฟ้าเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่คนนี้นะคะพร้อมกับช่างจำนวนหนึ่งเขากำลังเตรียมสถานที่จัดงานก่อสร้างรูปปั้นต่างๆรู้ไหมคะเนื้อที่ตรงนี้เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ลูกชายเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพเปิดเป็นสำนักรับสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
แต่ว่าช่วงโควิด โควิดระบาดไงก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านที่ร้อยเอ็ด
สร้างสำนักชัดเจนเลย เป็นกิจลักษณะเลย
ประกอบพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาทำเสน่ห์
คนมีศรัทธาเยอะไหมก็มีพอประมาณ
ไม้ทำพิธีให้เยอะไหมก็มีแต่ครั้งละไม่มาก

ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนั้นรู้ไหมคะว่าเป็นใคร
เป็นลูกสะพ้ายเมียของลูกชาย
เป็นคนทำพิธีให้ เออเราถามเราถามเยอะเลยชุดคำถามที่คุณผู้ชมฝากถามเราถามให้แล้ว มีวิชาเหรอ
แต่นายอ้วนบอกตอบไม่ได้คุณต้องไปถามลูกสะพ้ายเองให้เขาชี้แจง
ลูกชายลูกสะพ้ายไม่อยู่เดี๋ยวเราเจอเขาให้เขาตอบคำถามนะ
นายอ้วนบอกแบบนี้ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะฝ่ายปกครอง

เรื่องของมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าอันนี้ยังต้องเคร่งครัดนะคะ
แล้วต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าไอ้ลักษณะแบบนี้
มันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความก็ต้องตรวจสอบขยายผล
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเออ
แต่ประเด็นคือมันเหมาะสมหรือเปล่าใช่ไหมคะ